มาถึงความเคลื่อนไหวของนายโทนี่
นายโทนี่หรือว่านายทักษิณชินวัฒน์นะครับ
ก็ใช้ช่วงที่ฉลองวันเกิดครบอายุเจ็ดสิบสองปี

ออกมาโจมตีนายกรัฐมนตรีนะฮะแล้วก็รัฐบาล
บอกล้าหลังเรื่องการแก้โควิด
แล้วก็ระบุว่าถ้านายโทนี่เป็นนายกอยู่เมืองไทย
ทำให้ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

เป็นรายงานข่าวจากธรรมเนียบรัฐบาลครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเมื่อวานนี้
มีการประชุมคณะรัฐมนตรีผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอร์เนซ์
โดยพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แล้วก็ช่วงหนึ่งมีการพูดถึงกรณีที่นายโทนี่หรือนายทักษิณชินวัตร
แม่มาแนะนำนะฮะไม่รู้เป็นมวยหรือเปล่าแต่มาสอนมวย
เพื่อเรียกความเชื่อมั่นให้กับประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่
นายกพูดยังไงรู้ไหม นายกบอกว่าผมไม่ได้กลัวการลงพื้นที่
ก็ไม่อยากขัดมาตรการที่ตัวเองเป็นคนออก

เงินเดือนตรงนั้นมาซื้อชุดพีพีอีแล้วลงพื้นที่ปะโถ
คนเป็นนายกจะ work from home ทำไม

ก็ผมมีรัฐมนตรีลงพื้นที่อยู่แล้ว
แล้วเขาก็รายงานให้ผมทราบมาโดยตลอด
อันนี้นายกก็มีการตอบโต้ไปเบาๆนะครับ

การประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้มีคนตาสังเกตเห็นไป
เห็นไหมท่านใส่นาฬิกาข้อมือสองเรือน

เออใช่ฮะ

เขาบอกว่าด้านขวาเนี่ยมันเป็นนาฬิกาแบบ

อัตราการเต้นของหัวใจแล้วก็วัดค่าออกซิเจนในเลือดได้

คนที่ใกล้ชิดนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ

เพื่อจะดูค่าสัญญาณชีพต่าง
เนื่องจากนายกเนี่ยท่านก็อาวุโสแล้วนะฮะ
ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรแบบนี้

คุณสุประโชคอีกเดือนท่านใส่ประจำใช่ไหม
อีกเรือนเหมือนเป็นแบบตามศักดิ์ศรี

แสดงว่าอย่างนี้ก็เรียกว่ามาก่อนการ
อนาคตเนี่ยอาจจะมีแฟชั่นใส่นาฬิกาสองข้อมือก็ได้
จังเดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่นาฬิกาสองข้อมือดีกว่า
ลองดูวันนี้เลยสิฮะคุณจะไปรอถึงพรุ่งนี้ทำไม
เออดีบรรยากาศดีเหมือนกันครับ